คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องของหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์
ปกติเนี่ยโตเขาจะเป็นคนมาดนุ่มนิ่ง
แต่เรื่องนี้เนี่ยน่าจะทำให้เขาไม่โอเคอยู่พอสมควรนะคะ
ถึงขั้นที่ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเลย
คือน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกหัวเสียคุณ
ถึงปัญหาการใช้บริการการส่งของผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง
ใจความเนี่ยประมาณว่าของที่เจ้าตัวส่งไปกับทางพนักงานของแอปพลิเคชัน
ได้หายไปพร้อมกับตัวพนักงานเลย
หาของหายตัวพนักงานเองก็หาย
ใช่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้พยายามติดต่อไปยังคอร์เซ็นเตอร์ของแอปพลิเคชันนี้
แต่ได้รับการตอบกลับว่าให้ไปแจ้งความเอาเอง

พร้อมกับถามโซเชียลว่ามีใครเคยโดนแบบผมบ้าง
โดยหลังจากที่หนุ่มโตค่ะทวิตไปนั้น
เขาของแอปพลิเคชันได้เข้ามาตอบกลับ
พร้อมแสดงตัวช่วยเหลือ
แต่กลับทำให้คนในทวิตเตอร์ต่อว่า
หากว่าไม่ใช่ดารานักร้องล่ะแต่ว่าเป็นประ
ชาชนทั่วไปอะจะมี การดำเนินการอะไรหรือไม่ พร้อมฝากบอกว่าอยากให้ทางแอปพลิเคชันจัดการปัญหาทุกเคสให้เท่าเทียมกันนะ คะ คือถ้าสมมติว่าไม่ใช่คุณโตอะเป็นชาวบ้านทั่วไปเป็นเรา เป็นอะไร อย่างเงี้ย ไม่มี อืม ถูกต้องอะแอืม เออค่ะ อันนี้นี่นี่แบบนี้ เออจะมีใครมารับผิดชอบให้ไหมสำหรับของที่หายไปหายไปพร้อมกับคนส่งเลย ล้วอย่าง
เนี้ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบคือในเมื่อตามตัวคนส่งไม่ได้ในเมื่อของหายไปต้องไปแจ้งความเองอ้าวแล้วของอ่ะจะไม่ได้คืนหรอหรือยังไงแจ้งความไปแล้วแล้วยังไงต่อนั่นอ่ะสิก็คืออาจจะต้องมีมาตรการเข้มห้วนกันนิดหนึ่งเรื่องของการที่จะแบบมีคนไปส่งของให้คือบางทีมันอาจจะทำให้ความแบบไว้วางใจอ่ะมั